ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์

รักสามเศร้าเราสามคน

เหตุการณ์เรื่องของความรักอะไรแบบนี้
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยคนที่เป็นมือแทงเป็นผู้ต้องหานะครับ
เขาบอกว่าเขาก็ทำไปเพื่อป้องกันตัว

เขาก็ช่วยคนเจ็บด้วยคนเจ็บเนี่ยเป็นแฟนเก่าตัวเขาเนี่ยเป็นแฟนใหม่
ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงกลาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนครับทุกผู้ชมครับที่สงขลานะครับที่หัดใหญ่
บ้านพักหลังหนึ่งในซอยเจ็ดคลองเตยในเขตเทศบาลนครหัดใหญ่นะครับเมื่อคืนนี้
มีผู้ที่ถูกแทงบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รีบมาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลผู้ถูกแทงชื่อนายภูเบศอายุสิบเก้านะครับ
แผลที่ถูกแทงเนี่ยถูกแทงด้วยมีดทำครัวนะฮะมีดในยาวสี่นิ้ว
แต่ทีนี้มันเข้าจุดสำคัญด้วยนะครับก็เลยสาหัส
ส่วนคนแทงไม่ได้หนีไปไหนนะครับก็รออยู่ที่บ้านนะครับ
ชื่อว่านายวัชรพงศ์อายุยี่สิบสี่ปีตำรวจสภ.หาดใหญ่ก็คุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดี
นายวัชรพงศ์บอกว่าสาเหตุมันก็มาจากเรื่องของ รักสามเศร้าแฟนเก่าแฟนใหม่
เมื่อคืนนี้มาเจอกันที่บ้านของ ฝ่ายหญิงซึ่งเป็นแฟนสาวคนปัจจุบันของเขา
นายวัชรพงศ์บอกว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ บอกว่าเมื่อคืนนี้เขาก็ขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้านกับแฟนสาวของเขา
พอมาถึงจอดที่หน้าบ้าน ก็เจอนายภูเบศคนเจ็บที่เป็นแฟนเก่าของฝ่ายหญิงเลิกกันไปเดือนกว่าแล้ว
ขี่จักรยานยนต์ตามหลังมาบอกว่าจะขอมาเอาของคืนเป็นตู้ลำโพงที่อยู่ในบ้าน
ก็ตอนนั้นก็เกือบจะมีเรื่องกันไปทีหนึ่งช่วงหน้าบ้านแต่ว่านายวัชรพงศ์อ้างว่าก็ไม่เป็นไร
เขาก็ให้นายภูเบศเนี่ยเข้าไปเอาของซึ่งนายภูเบศก็เป็นฝ่ายไปไขกุญแจบ้านเปิดประตูเข้าไปนะครับ
สักพักหนึ่งนายวัชรพลวัชรพงศ์กับแฟนสาวก็เดินตามเข้าไปดูในบ้าน
ซึ่งนายวัชรพงศ์บอกว่าระหว่างที่เดินสวนกันนี่แหละนายภูเบศเข้าไปเอาของเสร็จก็เดินสวนจะออก
ส่วนเขาก็เดินเข้าไปมองหน้ากัน พอมองหน้ากันแล้วทีนี้ก็เลยต่อยกันนะครับ
ซึ่งนายวัชรพงศ์อ้างว่าถูกนายภูเบศต่อยก่อนตัวเองก็เลยชกสวนกลับ
นายภูเบศที่มาเพื่อมาเอาตู้ลำโพงคืนก็เลยเอาลำโพงอะตีเขา
ตัวเองก็เห็นว่าอีกฝ่ายมีตู้ลำโพงก็เลยไปหยิบมีดทำครัวที่วางอยู่ที่กล่องเครื่องมือช่างแถวนั้น
แทงไปมั่วเพื่อป้องกันตัวแต่ทีนี้ไอ้มั่วเนี่ยมันชึกแผลหนึ่งเข้าหน้าท้องในภูเบศฮะ
นายภูเบศก็ล้มทั้งยืนเลยฮะเลือดไหลไม่หยุด ซึ่งนายวัชรพงศ์บอกว่าเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
เขาก็ยังไปช่วยประคองตัวในภูเบศให้นั่งลงแล้วก็แจ้งรถพยาบาลให้มารับตัวส่งโรงพยาบาล

ส่วนวันนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวมาสอบปากคำอีกรอบนึง
วัชรพงศ์ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะฮะเขาก็ยอมรับว่าเขาแทงจริง
แต่เขาทำไปเพื่อป้องกันตัวเพราะถูกนายภูเบศเนี่ย
ชกเข้ามาก่อนนะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้เจอกับแม่ของฝ่ายหญิง
นะฮะโอ้โหนี่อยู่ตรงกลางเลยค่ะนะแม่บอกว่าก็รู้จักทั้งสองคนนั่นแหละ
ผู้ชายทั้งสองคนทั้งแฟนเก่าแฟนใหม่ของลูกสาวเอาคนเจ็บก่อน
อ่าคนเจ็บเนี่ยนะเคยคบกับลูกสาวของเขาแล้วก็เลิกลากันไปแล้วนะครับ
อ่า เลิกกันได้สักอ่า ปีหนึ่งนะ
แล้วก็มาคบกับทางฝั่งของคนแทงนะครับได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ทีนี้ตอนที่เลิกกันไปเนี่ยก็เนื่องจากนายภูเบศคนที่บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
แม่บอกว่าขี้หึงมากขี้หึงจนลูกสาวของแม่ทนไม่ไหว
ก็เลยเลิกกันแล้วก็มาเป็นแฟนคบหากับนายวัชรพงศ์
ซึ่งนายวัชรพงศ์เนี่ยแม่บอกว่าโอ้โหนิสัยดีมาก ค่ะ
คือแม่เนี่ยรักเหมือนลูกเลยนะครับมีสัมมาคารวะขยันทำงาน
ทำงานส่งตัวเองเรียนหนังสือมาตลอด

เขาขอชี้แจงหน่อยคุณเขมสอนค่ะนะ
น้องเขาบอกว่าคืออย่าไปเข้าใจผิดว่า
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นแทงกันเจ็บสาหัส

เศร้าหรือว่าทั้งสองคนผู้ชายก็มาแย่งน้องเขาเนี่ยไม่ใช่นะฮะคือน้องเนี่ยเขาเลิกกับคนเจ็บ
ไปอย่างแบบเปิดเผยเลิกเลิกกันแบบเลิกกันไปนานแล้วนะจนมาเป็นแฟนกับทางฝั่งของนายวัชรพงศ์ก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของผู้ชายทั้งคู่อะไม่เกี่ยวอะไรกับน้องเขา
เขาไม่ได้แทงกันเพื่อแย่งหนูเขาไม่ได้แย่งกัน
ตอนนี้ไม่มีใครแย่งใครหนูคือคบกับบินแบบเปิดเผยไปแล้วคือเด็ดขาดกับโดมแล้วคบกับบินแล้ว มันไม่ผิด
ภูเบศที่ถูกแทงตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับแต่ว่ายังต้องอยู่โรงพยาบาลนะครับ
ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่ามีดที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยที่หน้าท้อง มันเข้ากระเพาะอาหาร
เพาะอาหารทะลุเลยนะฮะเรื่องคดีความตำรวจแจ้งข้อหานายวัชรพงศ์เบื้องต้นไว้แล้ว
ก็คือพยายามฆ่า ที่เหลือก็เดี๋ยวสอบสวน สอบปากคำกันเพิ่มเติมแล้วก็ว่ากันต่อไปนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันตัวแล้วก็ช่วยเหลือเขาหลังจากก่อเหตุอะไรก็ว่ากันไป
แต่ก็โดนข้อหานักเลยโดนพยายามฆ่าเลยนะคะ